เป็นงานทอดพระป่าที่วัดหนองฮะที่สุรินค่ะ
คือกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขาเป็นคู่อริกัน
แล้วปรากฏว่ามีเรื่องทะเลาวิวาสกันสุดท้าย
สาดกระสุนใส่กันแต่ว่าความซวยเนี่ยไปตกที่น้องอายุสิบเจ็ดปี
น้องถูกกระสุนลูกหลงนะคะ
เข้าที่แก้มซ้ายทะลุท้ายทอยจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนของวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ญาติญาติของน้องผู้ตายเนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
ล่าสุดนะคะคนร้ายมอบตัวแล้วนะคะ
เป็นใครอย่างไรเดี๋ยวรายงานค่ะ
ทีนี้มาดูบรรยากาศในงานศพของน้องก่อน
น้องผู้ตายก็คือนายชาญชัยกันฉุนอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ศพน้องถูกตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักตะบลหนองเทพ

แล้วก็มีบรรดายญาติพี่น้องมาช่วยกันจัดเตรียมอาหารแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะเลี้ยงเพื่อนบ้านแล้วก็ร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
คืนนี้จะจัดขึ้นเป็นคืนที่สามแล้ว
น้องชันชัยคนที่ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตในเหตุการณ์
กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ยกพวกตะลุมบอลกัน
ในงานทอดพระป่าสามัคคีที่วัดหนองฮะ

คือคุณป้าของน้องผู้ตายเนี่ยนางสุพินแซมทองเนี่ยเล่าบอกว่าเดิมทีเดียว
หลานชายเป็นเด็กพิการคล้ายกับว่าโทษนะคะ
นี่คุณป้าบอกคล้ายกับว่าน้องปัญญาอ่อนด้วยซ้ำ
สมองช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วน้องก็เป็นโรคปัสสาวะรั่ว
ในคืนวันเกิดเหตุหลานชายออกไปเที่ยวงานทอดผ้าป่า
มาบอกว่าหลานชายก็คือชาญชัยถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากตอนนี้ก็ยังเสียใจอยู่นะคะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ให้เร็วที่สุด
พร้อมกับเอาผิดให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
เสียใจค่ะ คืออย่างนี้อยู่แล้วแกก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร
หรอกแกก็เดือดร้อนจากครอบครัวแกนี่แหละ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้แหละค่ะถ้าเป็นยังไงก็เดินเรื่องให้ถึงที่สุดก็แล้วกันค่ะ
ฝากด้วยค่ะเด็กพิการอย่างนี้นะคุณทำลงได้ยังไงคะคิดไหมคะ
เวลาคุณทำแล้วคุณคิดไหม เด็กขนาดนี้กว่าจะโตขึ้นมาได้เนี่ย
สมองก็ไม่ทำงานแล้วคุณทำได้ยังไงถ้าถูกลูกหลานคุณแล้วคุณจะคิดยังไงคะ
อยากทราบค่ะ จะให้อภัยไหมครับ
ก็อโหสิให้อยู่ค่ะแต่ถ้ายอมรับนะคะ
คือท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจโรงพักสำรงทาบ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้กำกับบอกว่ารู้ตัวคนร้ายที่เป็นคนยิงแล้วนะคะ
ก็คือนายมีชัยพิมพ์ทองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮะ
แล้วก็ได้เดินทางมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายมีชัย
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะส่วนว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหารายนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ ค่ะ